คุณผู้ชมมาอัปเดตเรื่องของโควิดสิบเก้ากันหน่อยนะฮะ
ตอนนี้ผู้ป่วยในไทยอายุน้อยลงเรื่อยครับ

อยู่ในพื้นที่มหาชัยสมุทรสาคร
อีกคลัสเตอร์หนึ่งคือตลาดขายจักรยานที่แม่สอดติดอีกเพียบครับ

นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินครับโฆษกสบคก็แถลงผู้ติดเชื้อรายใหม่ตัวเลข
เมื่อวานที่แถลงมา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด รายเป็นติดเชื้อในประเทศ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ราย
เป็นกลุ่มที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศสิบสามราย
มียอดติดเชื้อสะสม สองหมื่นสามพันเก้าร้อยสาม ราย
มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งรายเป็นหญิงอายุหกสิบห้าปี
ซึ่งเป็นรายที่แปดสิบนะฮะแล้วเขาเป็นมะเร็งกล่องเสียงก่อนนะฮะ
คนในครอบครัวเขาติดเชื้อมาห้ามรายแล้วก็ติดพ่วงไปทำให้เสียชีวิตนะครับ
จำนวนนี้เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่คือเจอจากการเฝ้าระวังและระบบบริการสามสิบแปดราย
เป็นผู้ติดเชื้อที่อายุน้อยที่สุดที่รายงานไปคือทารก
จะเกิดเพียงสองวันก็ติดเชื้อกันไปจากมหาชัยนะครับ
สำหรับการค้นหาเชิงรุกที่สมุทรสาครเป็นจุดใหญ่ของประเทศไทยตรวจไปแล้วกว่าแสนคนครับ
ผู้ติดเชื้อรวมทั้งหมด เจ็ดพัน กว่าคนนะหรือว่าคิดเป็นสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้
แล้วก็ล่าสุดมีการติดเชื้อสูงที่สุดอยู่ที่โรงงานขนาดใหญ่เก้าแห่ง
มีสี่โรงงานที่มีแรงงานหลักหมื่นคนอัตราการติดเชื้ออยู่ที่ ยี่สิบหก
เรื่องของโควิดสิบเก้ายังคงวางใจไม่ได้นะครับ
แต่ไม่รู้ว่ามาไทยมันต้องกักตัว สิบสี่ วัน
ใครจะเดินทางมาไทยคุณต้องศึกษาว่าเข้ามา
ต้องกักตัวก่อนสิบสี่วันถึงจะออกมาได้นะครับ

ไม่เป็นไรในมุมของเรื่องของวันแห่งความรัก
คอกันก็เห็นหน้าค่าตากันไป